พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาลสินกันหน่อยนะคะ
มีหนุ่มคนนึงหลอนยาเสพติดค่ะเพื่อนบ้านเขาจูงวัว
มาเลี้ยงตามปกติหันไปเห็นบอกโอ้โห นี่พาวัว
ไปขนาดนั้นเลยค่ะทั้งที่เขาไปเลี้ยงวัวเฉย

คว้าปืนลูกซองมาแล้วยิงใส่เพื่อนบ้านจนร่างพลุนเลยค่ะ

ตำรวจปิดล้อมบ้านใช้เวลาสามชั่วโมง
ตำรวจทำยังไงไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ

นี่คือภาพนาทีตำรวจและญาติพยายามเกลี้ยกล่อมนายสุขุมธรรมประชา
วัยสี่สิบเก้าปีให้ออกมามอบตัว
หลังจากสุขุมเกิดอาการคุ้มคลั่ง
ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองเจาะยิงนายสนองสภา
วัยห้าสิบสามปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน

งานนี้ทำไปเพราะฤทธิ์ยาเสพติดที่เกิดภาพหลอน
คิดว่านายสนองปลอมตัวเป็นสายลับมาสืบหาข่าว
สุดท้ายจึงหยิบยื่นความตายให้

พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินธวัฒน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
นำทีมปิดล้อมคนร้ายด้วยตนเอง
เจ้าหน้าที่ลองให้ภรรยาและลูกของนายสุขุมช่วยเจรจา

นายสุขุมคุ้มคลั่งเกิดเสียงโวยวายตลอดเวลา
จวบจนเวลาผ่านไปกว่าสามชั่วโมง
สุดท้ายตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
สุขุมจนมุมพร้อมปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์
ทูตมรณะที่ใช้ฆ่าคนตาย
ส่วนนายสนองเหยื่อกระสุนถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนพุ่งเจาะร่าง ยี่สิบเอ็ด แผล
บริเวณหน้าท้องลำตัวแขนและสะโพก

ตำรวจจึงตามไปเก็บพยานหลักฐานที่จุดยิง
บริเวณริมถนนบ้านโคกว้าง
ทางออกไปน้ำตกผาลี่อำเภอสมเด็จจังหวัดกรสิน
พบคราบเลือดและวัวที่เลี้ยงไว้
จึงลงบันทึกในสำนวน
ตำรวจนำตัวนายสุขุมไปสอบสวนที่สพแซงบาดาน

ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ซึ่งการควบคุมตัวผู้ต้องหามาสพครั้งนี้

เพราะมีชาวบ้านมารอดูโฉมหน้าจำนวนมาก
ผลตำรวจตรีสุวรรณเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนพยานแวดล้อม
วันเกิดเหตุผู้ตายจุงวัวผ่านหน้าบ้านของนายสุขุม
ซึ่งขณะนั้นกำลังนั่งอยู่ที่บ้าน
มีอาการหลอนส่งเสียงเอะอะโวยวาย
คาดว่าน่าจะเสพยาเสพติด

จูงวัวมาเพื่อหาข่าวยาเสพติด

อีกทั้งเข้าใจผิดคิดว่าผู้ตายจะไปตัดเชือกสนตะพายแล้วปล่อยวัวของตัวเองหนี ตอนนั้นนายสนองเห็นท่าไม่ดีรีบจูงวัวหนีออกมาถึงถนนแต่นายสุขุมขี่รถจักรยานยนต์นำปืนลูกซองตามมายิง คดี
ตำรวจแจ้งข้อหานายสุขุมฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ญาตินำศพนายสนองมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจ พิษภัยยาเสพติดทำให้คนฆ่ากันอย่างง่ายดาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน